ไปต่อเนื่องกับของกินกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปทานได้เลย
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
กล้วยทอดที่มันไม่ธรรมดา
เพราะว่า เป็นกล้วยทอดที่เรียกว่าเป็นขั้นเทพของที่ตลาดโรงเกลือ
ไม่ธรรมดานะบอกเลยว่ากล้วยทอดร้านนี้ต้องทาน
กล้วยทอดแล้ว เออไปกันเลยไปกันเลยที่ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศ

อืมที่นี่นะใครเขาก็รู้ว่ามีของกินอร่อยเยอะ
ของทงของทอดเนี่ยนะครับก็ควรจะไปลองทานกันดู
เพราะมันฮอสฮิสจริงเลยแหละจะบอกให้
ส่วนที่เห็นอยู่นี้นี่คือกล้วยทอดครับ
กล้วยทอดที่มีชื่อเรียกว่าเจ๊กเจียน
ทำไมหน้าตาไม่เหมือนกับที่เราเคยทานอะคุณ
เฮ้ยมันไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่เหมือนกล้วยทอดแบบไทย
ถ้านี่มันเป็นกล้วยทอดแบบกัมพูชา
เออนี่ครับเขาเอากล้วยมาก่อน
กล้วยน้ำวานี่แหละมาบีบมาบดให้มันแบน
เห็นว่าเขาจะทุบให้แบนก่อน
ใช่ครับพอเสร็จป๊าบก็ไปชุบกับแป้งข้าวโพด
ผสมกับแป้งข้าวเจ้าใส่เกลือลงไปเล็กน้อยให้ได้รสชาติเค็มนิดหนึ่ง

ไม่ได้ทอดเสร็จปุ๊บแล้วกินได้เลยนะ อ้าวทำไมอะ
ทอดให้มันสุกสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ ครึ่งเดียว
ใช่เสร็จปุ๊บเอามาชุบใหม่นี่นี่เห็นไหม
ทอดไปสักพักแล้วเอามาชุบอีก ชุบ อีกแล้วก็ลงไปทอดใหม่ ให้ มันแบบกรอบๆใช่ไหมคุณ
ให้มันกรอบนอกนุ่มในไง แล้วก็ ทอดไปเรื่อยคุณผู้ชมครับตายแล้วตาย แล้ว
ให้มันเหลืองกรอบออกสีน้ำตาลอ่อนๆนี่แหละครับเจ๊กเจียน
หรือว่ากล้วยทอดแบบกัมพูชาลองไปทานกันดูถ้าใครมีโอกาสได้ไปที่ตลาดโรงเกลือนะครับ
รสชาติมันจะเป็นยังไงเวลา เคี้ยวเข้าไปในปากมันจะ รู้สึกว่าแป้งเนี่ยนะมัน กรอบมัน นุ่มเพราะมันหนาหน่อยเออ ยังไงไหน เล่าซิ มันกรอบอะคุณดูสิ

มันมีความนุ่มละมุนลิ้นจากกล้วยน้ำว้าสุกนั่นไง เขาบอกว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจชาว ต่างชาติ

คือชาวต่างชาติที่เขาไปที่ตลาดโรงเกลือแห่งนี้
ไปซื้อของซื้อของเนี่ยชาวไทยก็ไปนะ

แล้วขายไอ้กล้วยทอดแบบนี้กล้วยทอดกัมพูชาเนี่ย
วันหนึ่งได้เท่าไหร่ สามถึงสี่ ค่ะ

คุณผู้ชมใครที่ยังไม่เคยได้ลองชิมเจ๊กเจียน

ลองไปทานกันได้นะครับที่ตลาดโรงเกลือ

ชาก็ได้กาแฟก็ได้เขาบอกว่าเข้ากันดี

กรอบมากเลยคุณแล้วมันก็ชิ้นใหญ่มากอะ
น่าจะยาวประมาณนี้ดิฉันว่าเนอะยาวประมาณนี้
ใช่ยาวมากเลยแล้วก็แบบดูกรอบดูแบบ
น่าทานมากเลยเป็นอีกหนึ่งเมนูนะถ้าเกิดว่า